อีกสักที่แล้วกันครับปราจีนบุรีชาวบ้านก็ไปรวมตัว
ขอโชคขอลาบที่หน้าต้นโพเฮียนปู่ขุนเดชปู่ขุนจันทร์
โอ้โหที่นี่เชื่อกันนักหนาเลยว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก
คุณผู้ชมครับเมื่อวันก่อนที่บริเวณศาลต้นโพเหียนตรงนี้
ของปู่ขุนเดชและปู่ขุนจันทร์
ที่ตั้งอยู่ที่บ้านโคกสว่างตะบนย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านมารวมตัวกันเยอะโอ้โหเขาก็หวังแล้วเขาดูนั่นแหละ
เลขที่เลย เลขที่ศาล

จะพูดว่าเป็นเลขที่บ้านมันก็แปลกอะเนาะ
มันเป็นเลขที่สารจริงครับคุณผู้ชม
โอ้โหเรียกว่าขายดีขายดีแบบว่าขายดิบขายดีหมดเกลี้ยงแผง
แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยน้องใบตองนี่คือไฮไลท์

อาจารย์เริงนะก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน
ท่านเนี่ยมาร่วมทำพิธีขอโชคขอลาบกับชาวบ้านเขาด้วย
เมื่ออาจารย์เริงมาก็ทำการท่องมนต์ขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แล้วนี่วนเทียนวนเทียนแบบนี้ให้มันเกิดน้ำตาหยดแหมะ
หยดแหม่ติ๋งติ๋งติ๋ง เอาอีกแล้ว แดงอยู่นะ แดงอยู่นะ
ไอ้คำพูดพวกนี้เดี๋ยวชาวบ้านเขาดูเราอยู่

ตีความอะไรก็พูดตรงเห็นอะไรก็พูด
ก็เนี่ยน้ำตาเทียนสีแดงอยู่นะ
เออเอาเอาพูดด้วยใจบริสุทธิ์นะ

เออมันก็เป็นรูปเป็นร่างที่แบบพอคิดจินตนาการกันไปได้

ทำการวนจำนวนสามรอบแล้วใช่ไหม
แล้วจากนั้นแกจะนำของดีของเด็ดที่ปรากฏเนี่ยนะฮะ
แกจะเขียนไว้เลยเผื่อใครเห็นแล้วนึกไม่ออก

ใช่มันแสบตา
ระวังระวังกันด้วยบอกไว้นะคะ